เพิ่งมารู้ตอน เมื่อปีที่ปีที่แล้วค่ะว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วด้วย

แต่ว่าเราไม่รู้มาก่อนค่ะเพิ่งได้ไปตรวจเป็นจริงจัง
ซึ่งคุณหมอก็งงว่าเราเล่นกีฬาได้ยังไงเพราะว่าคนที่ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยจะเหนื่อย

เหนื่อยคนปกติเขาบอกว่าคือแค่เดินเร็วเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้ว

เราก็เราก็บอกว่าเราทำไมเราก็ยังวิ่งเข้าคนแรกเราก็ยังเล่นกีฬาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
หมอเขาก็บอกว่ามีอยู่สองอย่างคืออาจจะหัวใจเราอาจจะแข็งแรงกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง
กับอีกอย่างหนึ่งคือ ใจเราแข็งแรงคือเหมือนกับว่าเหนื่อยใจจะขาดแต่สู้

จริงแล้วเราอาจจะเหนื่อยจริงแล้วเราก็เจ็บแต่เราเป็นคนที่แบบไม่ยอมก็ฝืนที่จะเล่น
ตามดวงเขาจะป่วยไปหนักกว่านี้ไหมฮะ
ถ้าจากนี้ไปในสามปีเนี่ยวางแผนที่จะลงอย่างมีระดับ ตัวกิฟก็จะ ก็จะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้
แต่ถ้าเกิดเลยสามปีนี้จากนี้ไปสามปีเนี่ยนะยังมุทะลุดุดันที่จะลุยต่อแบบฝืนร่างกายนะ
อาการจะสุดและหนักอย่างที่ภาษาทางการแพทย์บอกว่า พอเลยเวลานี้นะกราฟจะลดลงอย่างน่ากลัว
ทุกอย่างจะดรอปลงหมดพลังมันจะวืบมันจะเป็นจุดที่มันมันใช้มากเกินไป
เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องที่ตรวจวัดการเต้นหัวใจ heart rate อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
คนอื่นเขาเดินกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเขาเดินกันเขาวิ่งเนี่ย heart rate อยู่ที่ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบ สูงกว่าคนอื่น
แต่ของกิฟนี่คือเดินช้าเนี่ยขึ้นไปสองร้อย

ได้ข่าวว่าตอนที่เปลี่ยนกัปตันทีม นะฮะ

ให้คุณหน่องเป็นเนี่ยคุณถือเคล็ดถือโชคถือลางถือเลิกถือยามถือหมดทุกอย่างเลย

ก็ทุกเรื่องค่ะคือเป็นคนเชื่อเรื่องดวงอยู่แล้วแล้วก็ที่บ้านคุณแม่อะไรเงี้ยก็เชื่อ
ทั้งเรื่องฝีมือเนี่ยเราซ้อมเต็มที่อยู่แล้ว
ก็กิ๊บกิ๊บจะเชื่อส่วนตัวด้วยตัวเองว่า ฝีมือเต็มที่บางทีบางทีมเนี่ยสูสีกันแต่มันอยู่เหมือนกับว่าวันนี้ดวงเราไม่มา

เลยเหมือนกับว่าถ้าเราจะสู้เต็มที่เนี่ยเราก็เอาทุกทาง
ก็คือถ้าดวงมาก่อนเนี่ยความมั่นใจของทีมมาแล้ว

เราก็จะเอาทุกทางก็จะเช็คตั้งแต่เรื่องสีเสื้อแข่ง

หมายเลขที่อยู่ของแต่ละคนดูไหม
เบอร์เสื้อก็ดูนะครับตัวกิ๊บเองก็ดู
บางทีนะบางทีแล้วที่เราเห็นนะ เขาเหนือกว่าทุกอย่างเลย แต่เขาดันเสิร์ฟพลาด
หรือเขาดำไปกระโดดแล้ว

ใช่ไหมเออทั้งที่เหนือมาทุกอย่างทำไมมันเกิดอะไรเกิดขึ้น

แสดงว่ามีการวางแผนในสามปีนี้ไหม

แพรวแค่ไหนสามปีคืออย่างนี้นะ

นับตั้งแต่เมื่อสามปีที่ผ่านมา

ทีนี้แล้วในห่วงเวลาประมาณสักย้อนหลัง

มันเป็นช่วงที่เหมือนกับมันมีความพลิกผันในหลายเรื่องหลายอย่าง
เพราะราหูร่วมกับดาวพระฤหัสบดี

กันยายนปีนี้ขยับเข้ามาเป็นลำดับเนี่ยเดี๋ยวพอให้มันพ้นนะพอพ้นสักประมาณมกราคมปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยธันวามกราเนี่ย มันจะขยับเดินหน้าจริงๆแล้วประมาณกันยาเนี่ยจะเริ่มมีข่าวดีแล้ว สิบหก สิบหกกันยาสิบหกกันยาเป็นต้นไปก็เริ่มจะมีข่าวดีค่ะ อืม
เพราะดาวอาทิตย์มาเจอกับพระฤหัสบดีในพบพันธุที่มีเกณฑ์นี้นะ
อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้กับรักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย
พฤหัสโคจรเป็นสี่กับเรือนชะตาเหมือนเมื่อปีสองร้อย
ต้องไปนึกอีเวนต์ของชีวิตว่า
ในปีนั้น ปีสองร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดประมาณนั้นเนี่ย
สมัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องดี
มันก็จะย้อนลอยมาอีกครั้งหนึ่งแต่ดีเทลมันจะเปลี่ยนไป
ดวงของคนที่จะดีขึ้นหลังวันที่สิบหกกันยายน
เป็นคนราศีอะไรฮะ
คนที่จะดวงชะตาดีขึ้นเนี่ยนะหลังจากวันที่สิบหกกันยายนโดยประมาณเนี่ย
แก่ราศีกันราศีมิถุนเพราะเป็นราศีที่มีดาวพุทธเป็นดาวประจำตัว
แล้วก็มีดาวพระฤหัสบดีมาโคจรทับคนเกิดราศีกัน
และทัพพระรหัสบดีอาทิตย์ทัพพฤหัสพระอาทิตย์ให้แสง
โคจรผ่านพระอาทิตย์ผ่านกลุ่มดาวหมวดพระอาทิตย์และผ่านหมวดดาวกลุ่มจูปิเตอร์
คือพฤหัสมันส่งผลต่อชาวราศีกันโดยตรง
และส่งผลต่อชาวราศีมิถุนว่ามันเป็นพันธุและเป็นปฐุมเกณฑ์
รอบสิบสองปีของชาวราศีมิถุนจึงส่งผลให้ชาวราศีมิถุนและกัน
ดวงชะตาจะดีหรือมีอะไรที่เคลียร์และชัดเจนขึ้น
หลังจากวันที่สิบหกกันยายนนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ
เราคิดไว้ไหมแพลนไว้ไหมว่าชีวิตเรา คิดไว้แล้ว

เพราะว่าเพื่อนก็ retire หมดแล้ว ใช่ค่ะก็ก็ plan ไว้ว่าอีกสามปี
อันนี้คือคิดส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งเซ็นสัญญาเล่นอาชีพ
ลีกอาชีพอะค่ะ อีก สาม ปี ก็คือใน สาม ปีนี้เราต้องต้องยังเล่นอยู่เพราะเราเซ็นสัญญาไปแล้ว ค่ะ อืม
ต่างประเทศล่ะมีไหม ต่างประเทศตอนนี้ไม่ได้ออกไปเล่นแล้วค่ะ
ก็คือกิ๊บออกไปเล่นอาชีพตั้งแต่อายุยี่สิบ ที่ไปเล่นต่างประเทศ
เคยไป ไปประเทศเวียดนามสเปน ตุรกีสามปีอยู่ที่จีนสองปีอยู่อเซอร์ไบจันสามปี
แล้วก็พอไปเปิดเน็ตดูว่าประเทศสเปนเป็นยังไงเนี่ย ก็รู้มาว่าเขาพูดภาษาโปรตุเกส

เราก็เริ่มเริ่มกลัว ว่าเราจะอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่มีแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทย

ต้องอยู่สเปนนานแค่ไหนตอนที่เขาซื้อตัว

คิดถึงค่ะแต่ว่าก็ ก็เพื่อเงิน

เพราะว่าเพราะว่าเป็นปีแรกที่เราไปเล่นอาชีพ
แล้วก็มันจะได้เงินก้อนกลับมาครั้งแรก

คือเงินตอนนั้นนะคะหาในไทยไม่ได้แน่นอน

มาเป็นมิตรกับเรามาชอบเราแล้วก็เป็น

ในแต่ละช่วยเหลือเหรอช่วยเหลือ พูดคุย

เพราะเขาเป็นคนพราวเสน่ห์นี่พราวเสน่ห์แล้ว
จริงเหรอ ประเทศไหนมีคนเธอทุกประเทศเลยเหรอ

ไปประเทศไหนก็มีคนเข้ามาจีบมาชอบตลอด
ก็มีค่ะมีค่ะ ใช่ค่ะ เหรอ

ก็ มีคนเข้ามาจีบเยอะเหมือนกันเนาะ หลายประเทศ ค่ะ
แต่ไม่สามารถชนะใจคุณได้ ใช่ค่ะ

มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ
แล้วจะไปพบรักพบคู่

คือโอกาสที่จะเจอคู่เป็นชาวต่างชาติธรรมศาสตร์

ได้แก่ชาวราศีสิงศ์กับชาวราศีกุม

ถ้าไปในต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมีอะไรมาให้ชิม

แต่จะเป็นชั่วคราว
เพราะดูจากในดวงชะตาของชาวราศีกุมกับราศีสิงศ์เนี่ย

ก็พิจารณาดูให้ดีว่าชาวราศีสิงศ์กุมมีโอกาสที่จะเดินทางไกล
แล้วได้แฟนได้คนรักที่คบหาสมาคม
ได้คบพบรักในระยะเวลาหนึ่ง
ได้แก่ในช่วงเวลาประมาณสักจากนี้จนถึงสิงหากัญญาปีหน้า
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์ราศีกุมฟันทงครับ
หลังจากสามปีถ้ากิฟไม่ได้เล่นกีฬาแล้ว

คืออย่างนี้ ในสามปีนี้ก็ฝากบอกไปยัง ทีมที่ได้ ใช้ความรู้ความสามารถคุณกิฟว่า
ในการที่จะให้ความรู้และสอน

ให้แกร่งโดยการเลือกคัดฝึก

เหมือนกับเป็นโครงสร้างที่จะทำให้เกิดหน่อเนื้อเชื่อใหม่นะ

และในจากครบสามปีแล้วเนี่ยเธอจะไปทำอะไร
เธอก็คงจะอยู่ในแวดวงของ

อาจจะเป็นคนบรรยายให้ความรู้
แล้วนี่ยังไม่รู้เนี่ยนะดาวประจำตัวเป็นดาวพุทธเนี่ย

ประสบการณ์ใน ประสบการณ์ในเจ็ดประเทศของกัปตันกิฟต์โอ้โหคราวนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจหนังสือนี้ตีพิมพ์ใช่ไหม work ใช่ไหม
หลายแสนเล่มก็ได้เงินอีกหลายสิบล้านอะนะ เป็นคนที่สามารถที่จะเอ่อทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพได้ สาธุ อืมกำลัง
ทำอะไรกับหน่องคะบอกมา
ก็จริงๆกำลัง plan จะทำธุรกิจร่วมกันค่ะ

อย่างที่บอกค่ะคือวางแผนชีวิตว่าอีกสามปีจะเล่น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากจะทำ
ธุรกิจอะไรที่มันมั่นคง

ใช่ ใช่ ค่ะจริง คือ คืออยากอุบไว้ก่อนแต่ เออเออเออ เออ โอเคโอเคโอ เค

สาธุ สุดยอดเขาจะประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าอย่างน้อยสุดร้อนออกไปก็มีคน
ที่จะใช้บริการมันถึงห้าหกแสน

ความรักความรักเจ้าค่ะ

แต่จริงแล้วเป็นคนที่มีดาวที่เกี่ยวข้องกับ
ความสัมพันธ์เนี่ยคือเรารู้โหรศาสตร์ไง

มีดาวราหูไปอยู่ร่วมกิ๊บเป็นอย่างนี้

เป็นคนที่มีพลังในเรื่องของเซ็ก

คุณนัทคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน
ฝ่าด่านพ่อแม่มาได้ยังไงบ้างอะฮะ
มีเรื่องระมัดระวังอะไรสุขภาพร่างกายมีไหมคะอุบัติเหตุ
ไม่ออกกำลังกายนะกล้ามเนื้อจะหดแล้วอาจจะเป็นอมพฤกษ์อม
กล้ามเนื้อจะเป็นอำมพึกอำมพาต